ไปดูที่อยุธยาครับท่านผู้ชมครับอ่ามีโจรขโมยรองเท้าแตะ นี่ อืม
รองเท้าแตะก็เอาเหรอคะ รองเท้าแตะก็เอาครับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะครับ
มีผู้ชายกับผู้หญิงสองคนคาดว่าคงเป็นสามีภรรยากัน
ขี่จักรยานยนต์สีน้ำเงินมาตามถนนอู่ทองตะบนท่าวาสุกรี
อำเภอพระนครศรียุธยาจังหวัดพระนครศรียุธยานะครับ
เข้าถนนกลาโหมอยู่ข้าง มหาวิทยาลัยราชมงคลสุวรรณภูมิ
ท่าวาสุกรีนะครับ แล้วเลี้ยวจักรยานยนต์กลับมาจอดหน้าร้าน
รับติดตั้งจานดาวเทียม เดี๋ยวท่านดูนะฮะ จังหวะนี้ครับ
คนขี่จักรยานยนต์เนี่ยอ่าไม่สวมรองเท้านะครับ อืม
ฝ่ายผู้หญิงที่นั่งซ้อนท้ายก็เลยถอดรองเท้าให้สามี
เพราะว่าสามีน่าจะเป็นสามีกันนะไม่ได้สวมรองเท้า
แล้วตัวเองก็เดินเข้าไปที่หน้าร้านรับติดตั้งจานดาวเทียม
แล้วไป เอารองเท้าแตะที่เขาถอดไว้หน้าร้านอะ ทำไมอย่างนั้นน่ะ นี่ฮะ
คือหารองเท้าแตะกันง่ายง่ายอย่างนี้เลยเออ โถ
หรือคนขี่จะลืมพอลืมก็ผู้หญิงก็บอกอ้าวไม่เป็นไรเอาของฉันไป
เดี๋ยวฉันเอา นี่ฉันเอาคู่นี้ ไปหาอันใหม่เอง
ฉันเอาคู่นี้ก็ได้โอ้นี่คงคิดว่าไม่มีใครเห็นหรือยังไง
อืมเดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดเขาทั่วบ้านทั่วเมืองใช่ค่ะนะครับ
อยู่ยากแล้วจ้า ขโมยกระทั่งรองเท้าแตะกันแล้ว
ใส่รองเท้ามาแค่นี้ต้องขโมยของคนอื่นเลยเหรอ
พร้อมกับเตือนว่านี่โดนจับข้อหาขโมยนะนี่นะมันน่าอายนะ
แล้วข้อหารักทรัพย์เนี่ยคือรักทรัพย์รองเท้าแตะคู่เดียว

จริงขี่รถมาเท้าก็ไม่เปื้อนเนอะไม่ต้องใส่รองเท้าก็ได้ไหม

คนซ้อนไม่ต้องใส่ก็ได้ถ้าคนขี่จะแบบแหมเหยียบเบรก
จะอะไรมันลำบากไม่ถนัดก็คนซ้อนไม่ต้องใส่

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
เจ้าของร้านรับติดตั้งจานดาวเทียมบอกว่า
เธอก็ซื้อรองเท้าแตะสีน้ำเงินยี่ห้อดังให้กับลูกสาว
ก็ถือว่าก็มีราคาสองร้อยสี่สิบบาทถอดไว้หน้าร้าน
เช้าวันอาทิตย์เนี่ยตื่นมาพบว่ารองเท้ามันหายฮะ
ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดหน้าร้านดู
ตัวเองกับลูกสาวไม่ได้เสียดายอะไรหรอก
เอาละรองเท้าแตะราคามันก็สองร้อยสี่สิบบาท
ก็ไม่ได้มากไม่ได้น้อยนะครับ แต่มันมีคำถามอยู่ในใจว่า
แค่รองเท้าแตะคู่เดียวต้องขโมยเลยเหรอลักษณะท่าทางของทั้งสองคน
ดูแล้วก็ไม่ใช่ว่าลำบากลำบลยากจนอะไรมีจักรยานยนต์ขี่
ซื้อของมาเต็มตะกร้าหน้ารถ หลังเกิดเหตุก็เลยเอาคลิปออกมาโพสต์

สังคมอะค่ะคือ เออตอนนี้ขโมยแค่สิ่งเล็ก เดี๋ยวต่อ
อนาคตข้างหน้าก็มีของใหญ่แน่นอน
คนเคยตัวเคยขโมยแล้วแต่ว่าไม่เสียดายรองเท้าหรอก
แต่ว่าอยากจะเตือนภัยมากกว่าว่าให้เป็นแบบพิเศษ
เพราะว่าคนมี มอเตอร์ไซค์ขี่มีแบบซื้อของเต็มหน้ารถ น่าจะค้าขายค่ะ
ไม่น่าจะทำแบบนี้เลยไงแค่รองเท้าเด็ก อืม แล้วร้านนี้นี่ก่อนหน้านี้ก็เคยโดนขโมยต้นไม้
กับใบเตยที่ปลูกไว้หน้าร้านไปแล้ว เจ้าของร้านเขาก็ใจดีไม่แจ้งความ
เห็นว่าเป็นเรื่องเล็กคราวนี้ขโมยรองเท้าแตะอีก ทำไมมันขโมยกันง่ายๆอย่างนี้
แต่เขาก็ยังไม่ได้แจ้งความนะเขาก็โพสต์เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันอืม
อาจจะคิดว่าตรงจุดนี้เอาง่ายแล้วมั้งเป็นลานกว้างเห็นปลอดคนก็เลยหยิบไปเลย